คุณผู้ชมครับเรื่องของการไปช่วยเหลือคนเจ็บคนป่วยตามบ้านพักตอนนี้
ก็เห็นภาพที่ออกมาทุกวันทุกวันมันเหมือนวิกฤตเหมือนกันนะ
คือไม่มีเจ้าหน้าที่เข้ามาบ้างแหละหรือว่าเจ้าหน้าที่ไม่พอบ้าง

เพราะว่าคนในชุมชนต้องช่วยเหลือคุณยายท่านนี้
เพื่อที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลให้ได้เร็วที่สุด
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะจริง
เขามีการไลฟ์กันเหตุการณ์นี้ความยาวประมาณ สิบสาม นาทีกว่านะครับ
แล้วก็มีการระบุข้อความว่าเกิดวิกฤตผู้ป่วยใกล้ตาย
ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ชาวบ้านในชุมชนแออัดแห่งหนึ่ง
กำลังช่วยผู้ป่วยโควิดเป็นหญิงวัยห้าสิบเอ็ดปี
มีอาการซุดหัวใจหยุดเต้นนะครับ
แล้วก็ชาวบ้านต้องช่วยกันปั๊มหัวใจให้กลับมาเต้นกันอีกครั้งคุณ
ชาวบ้านช่วยกันเองนะฮะ
แล้วก็รีบอุ้มร่างของผู้หญิงวัยห้าสิบเอ็ดปีคนนี้ออกจากบ้าน
เอายังไงต่อคุณจะอุ้มไปหน้าชุมชนก็อุ้มไม่ไหว
ไม่ไหวต้องใส่รถเข็นฮะ แล้วมันเป็นรถเข็นขยะ
เข็นเก็บขยะเก็บของเก่าของตัวผู้ป่วยเองนั่นแหละครับ
พากันเข็นผ่านทางเดินของชุมชนนะฮะ

แล้วก็มีหญิงสาวอีกคนนำสเปรยแอลกอฮอลมาฉีดให้นะครับ
ตามทางแล้วก็ตะโกนเตือนให้ผู้หญิงคนนี้บอกว่า
อย่าหลับนะอย่าหลับเหมือนอย่างนี้เหมือนปลุกให้ตื่นตลอดเวลานะฮะ
แล้วก็พอมาถึงถนนใหญ่ก็ช่วยกันนะฮะ
ยกร่างของผู้หญิงคนนี้ใส่รถกระบะเพื่อนำไปส่งโรงพยาบาลนะครับ
แล้วก็ไม่รู้ว่าหญิงวัยห้าสิบเอ็ดป่วยเป็นอะไรด้วย
แต่ว่าต้องช่วยชีวิตไว้ก่อนส่งถึงโรงพยาบาลให้ทันนะครับ
บางคนยังพอมีชุดกันฝนก็ใส่ไว้แบบนี้นะฮะ
โดยตลอดคลิปนี้นะครับมีการตัดเพาะถึงการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับ
แล้วก็มีเสียงเหมือนว่าโทรศัพท์ไปที่โรงพยาบาล
แต่โรงพยาบาลบอกว่าไม่มีเตียงว่างไม่มีเตียงว่างนะครับ
ส่วนเบอร์ฉุกเฉินหลายเบอร์นะฮะก็โทรไป
ปรากฏว่าบางเบอร์ไม่มีใครรับบางเบอร์ติดต่อไม่ได้
สายถูกตัดทิ้งหมดเลย
คือเขาบอกว่าถูกตัดสายทิ้งหมดนะฮะ
อีกทั้งบางทีรับแล้วก็ถามว่าเสียชีวิตหรือยังนะครับ
ซึ่งชาวบ้านบอกรอคอยความช่วยเหลือกว่า สอง ชั่วโมงนะ

พากันไปเอง พาเข็น พาขึ้นรถเอง
ไปส่งที่โรงพยาบาลนะครับ
แล้วก็มีรายงานข่าวน่าเศร้าต่อมานะคุณนะ
บอกว่าผู้ป่วยรายนี้เสียชีวิตแล้ว
ขณะที่เดินทางไปยังไม่ทันถึงโรงพยาบาลเลย
อยู่แค่ด้านหน้าโรงพยาบาลเท่านั้นเสียชีวิตนะครับ
ที่วัดเรืองยศสุธารามแขวงบางโคล่เขตบางคอแหลม
แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะทันเผาวันนี้หรือไม่นะครับ

ว่าเสียชีวิตจากโควิดอะไรด้วยหรือเปล่านะฮะ ใช่ค่ะ
ได้อ่านข่าวแบบนี้มันก็สะท้อนเนาะมันก็หดหู่จริงค่ะคุณผู้ชม